เหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่ามันก็น่ากลัวนะ

เขาไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ

ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปี

ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่า สามีเธอเนี่ย
เคยถูกยิงเสียชีวิตค่ะแล้วผู้ต้องหาก็ถูกจับไปอ่า
ตอนนี้คนก่อเหตุที่ยิงสามีเธอตายได้ประกันตัวออกมา
ออกมาสู้คดี อ้าว ไม่ใช่สู้คดีอะสิ
บุกไปทำร้ายพยานปากสำคัญถึงบ้านเลยสิ โอ้โห
อย่างนี้มันข่มขู่เขาสิ อย่างนี้ต้องโดนจับจับยาวเลยนะ
ขังยาวเลยนะ เขามีกล้องวงจรปิดนะฮะที่เป็นหลักฐาน

นี่คือเหตุการณ์ในขณะที่นายวุฒิพัฒน์นะฮะ
สวมเสื้อแขนกุดสีเทานี่เห็นไหมฮะ ลูกศรสีแดงเนี่ย
นี่กำลังบีบคอ สมมุติว่าชื่อเอมกันแล้วกันนะนี่
ค่ะอ่าจนกระเด็นเข้ามาในร้านแล้วถาม
มึงจำกูได้ไหมจำกูได้เปล่าอืม
แล้วมีรายเดอร์มาช่วยนะฮะเป็นเพื่อนของของคุณเดเขานะฮะ
รายเดอร์เนี่ยเป็นเพื่อนคนเจ็บ เขามาถีบคนร้าย อ่า
พอในเอดิ้นหลุดมาได้ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในร้านซ่อมรถนี่นี่
อันนี้รายเดอร์มาช่วยเพื่อนนะรายเดอร์ไม่ได้มามาทำร้าย
ไม่ได้มาซ้ำอะไรเขานะฮะมาช่วยเพื่อน ถีบคนร้ายเข้าไปนะฮะ
แล้วนี่เอก็เลยวิ่งหนีตามเพื่อนเข้าไปนะครับ อืม
กล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะฮะก่อนก่อนก่อเหตุนะครับ
อาจจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งสีขาวมา นั่นคันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า มาจอดข้างข้างร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ จอดรถเสร็จ
คนขับก็เปิดประตูลงมาแล้วก็ไล่ทำร้าย เอทันที
ตอนนั้นเนี่ยเอเขานั่งอยู่ที่ข้างร้านที่เกิดเหตุนะครับทำร้ายเสร็จ
ที่ว่ารายเดอร์อะไรเข้ามาช่วยเพื่อนเนี่ย คนก่อเหตุนะฮะ
นายวุฒิพัฒน์ก็วิ่งกลับมาขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นนะครับสิบห้าตุลาคม
นี่ช่วงถอยหนีนะฮะ อ้าว ทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
คุณอ้อนะครับก็เอาคลิปวงจรปิดตรงนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทาง
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบก็พาไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
เพราะคุณอ้อบอกอย่างนี้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเลย
เพราะคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะไม่ใช่แบบโอ้โหเพิ่งมาก่อเหตุ
มีเรื่องกับคนที่ไปเอาเรื่องอะไรกันเท่านั้นนะฮะ
แต่คนก่อเหตุคือคนที่เคยยิงสามีเธอตายสามีเธอชื่อวิรัตอายุสี่สิบสี่ปี
ถูกนายวุฒิพัฒน์เนี่ยแหละยิงที่ร้านซ่อมรถจุดเดียวกับ
ที่เข้ามาในกล้องวงจรปิดนี่แหละเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วหกห้า
ส่วนตัวของในเอที่ถูกทำร้ายในครั้งนี้เนี่ย
เป็นเพื่อนกับสามีของเธอและเป็นพยานสำคัญในคดี อ่านี่นะฮะ วงจรปิด

อันนี้เป็นอันนี้เป็นตอนที่นายวุฒิพัฒน์มาทำร้ายเอนะฮะ เมื่อ
สักครู่นี้จะมีช่วง ที่คุณอ้อบอกสามีเนี่ยเคยถูกนายวุฒิพัฒน์เนี่ยบุก
มาที่ร้านมายิงจนเสียชีวิตเมื่อปีหกห้าใช่ไหม
ส่วนครั้งล่าสุดครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับวุฒิพัฒน์เนี่ยก็เนี่ย
คุณอ้อบอกว่าขับรถมาจอดจุดเดิมเลยนะฮะตอนนั้นปีหกห้ากุมภาพันธ์

แล้วก็ไปยิงสามีเธอ ตอนนั้นเธอต้องตอนที่มาทำร้าย เอเนี่ยเธอ
ต้องหอบลูกวิ่งอันนี้อันนี้ภาพปีหกห้านะฮะเป็นภาพนิ่งนะฮะตอนที่
สามีคุณอ้อบอก คุณอ้อ
บอกถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ จุดเดียวกับที่
เมื่อวันที่สิบห้าวุฒิพัฒน์มาทำร้ายในเอเพื่อนสามีเธอ
นะครับ สิบห้าตุลาคมเนี่ยเธอต้องหอบลูกวิ่งหนีเพราะกลัวว่านายวุฒิพัฒน์
เนี่ยจะมาทำร้ายตัวเธอด้วยแล้วทีนี้พอผู้ต้องหาที่ยิง
สามีเธอตาย ได้ประกันตัวออกมา แล้วก็บุกมาที่ร้านของเธอ มา
ทำร้ายเพื่อนของสามีเธอที่เป็นพยานสำคัญในคดี ทำให้ชีวิต
เธอต้องอยู่อย่างหวัดภาวะทุกคืน
คนที่โดนทำร้ายในวันนั้นอยู่ในอยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่ว่า
คนร้ายจะมายิงแฟนค่ะ น่าจะโกรธแค้นใช่ค่ะ เขาก็เลยยังแค้นอยู่
ไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วความปลอดภัยของหนูอยู่ตรงไหน
ระแวงอยากได้ความปลอดภัยค่ะ ก็คือว่าเขาจะมาอีกเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่เราทำงานอยู่แบบเปิด
เป็นร้านซ่อมเป็นที่สาธารณะเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน
ก็มีลูกน้อยมีเด็กอยู่ด้วย
คืนอะไรเนี่ยนอนนอนไม่ได้เลยระแวงทุกวัน วันนี้คุณอ้อก็พาคุณเอกภพนะครับไปดูจุดที่คนร้ายยิงสามีเธอที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็เล่าเหตุการณ์นะครับบอกว่าเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกห้าเนี่ย เหตุการณ์ในครั้งนั้นปมเหตุมาจากเรื่องเล็กน้อย
สามีเคยต่อว่านายวุฒิพัฒน์เรื่องที่มาแซวเธอ แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรง
ไม่คิดว่าถึงขั้นแบบจะบุกมายิงสามีเธอตาย โดยตอนที่มายิง
เนี่ยคุณอ้อบอกกระนำยิงนะฮะนัดแรกเนี่ยยิงเข้าขาสามีเธอ
ก่อน พอสามีเธอวิ่งหนีมาหน้าร้านซ่อมจักรยานยนต์ถูกยิง
ซ้ำอีกสิบกว่านัดนะฮะ เธอบอกสิบเจ็ดนัดอะ จนแบบเสียชีวิตคาที่เลย
มีหลักฐานมีพยานหมดนะครับทำให้นายวุฒิพัฒน์ถูกจับ พอได้
รับการประกันตัวออกมามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เดิมไม่ได้
ชื่อวุฒิพัฒน์เดิมชื่ออานนท์เผือกยิ้มนี่แล้วเปลี่ยนมาเป็นวุฒิพัฒน์
นี่ฮะ ตุลาหกหกเนี่ยประกันตัวออกมานะครับแล้วก็วนเวียนอยู่ มาร้านเธอ
บ่อย นี่เธอก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถอนประกันตัวนาย ค่ะ
วุฒิพัฒน์ เราได้คุยกับ คนที่ถูกนายวุฒิพัฒน์บุกมาทำร้ายล่าสุดนะฮะ
ก็คือคุณเอนะครับเขาก็เป็นพยานสำคัญในคดีที่สามีคุณอ้อถูกยิงเสียชีวิต
เป็นเพื่อนกับสามีคุณอ้อ เขาบอกว่านี่บาดแผลนี่ถูกทำร้ายเมื่อวันที่สิบห้านะฮะ
บีบคอฟกช้ำเป็นแผลเต็มไปหมดโดนไม้ฟาดด้วย
แล้วคนขับวิ่งลงมาจากรถมาบีบคอเขาเลย
แล้วมีอีกคนนึงด้วยนะฮะถือไม้มาฟาดด้วยนะครับ
จังหวะโดนบีบคอเนี่ยเขาก็เงยหน้าไปสบตา
จำได้ว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ยิงเพื่อนของเขาตาย
เมื่อปีก่อน และเขาเป็นพยานของคดีนี้
ก่อนจะได้ยินคำถามว่ามึงจำกูได้ไหม
ถามซ้ำอยู่แบบนี้แล้วก็บีบคอแรงขึ้นด้วย
จนเพื่อนรายเดอร์พุ่งเข้ามาช่วยนั่นแหละเขาถึงหลุดมาได้
กระโดดกระโดดเข้ามาเข่าบริเวณหน้าครับ
จนผมล้มลงตามคลิปเลยแล้วก็บีบคอ

เขาก็ถามว่าจำเขาได้ไหมจำเขาได้ไหม
เหมือนเขายังแบบยังแค้นอยู่อะครับ

โดนโดนดำเนินคดีจากคดีที่ยิงยิงเพื่อนผมอะ
คือไปช่วยไปช่วยแล้วก็คงผูกใจเจ็บด้วยครับ

ลักษณะคือเขาวนดูตลอด
หลังจากที่ประกันตัวมาคือวนแบบวนดูแบบรอจังหวะที่จะเข้ามาทำร้ายตลอด
ส่วนเรื่องเป็นพยานในคดีที่คุณวิรัติสามีคุณอ้อถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ทางคุณเอเขาบอกว่าก็วันนั้นผมนั่งกินเหล้าอยู่กับผู้ตาย
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ดื่มเหล้าอยู่เหมือนกันอยู่วงใกล้กัน
ทีนี้ก็มีการพูดกันไปพูดกันมาก็ไม่ถูกหูกัน

ตัวคุณเอก็กลับบ้านไปมารู้อีกทีเอ้าเพื่อนถูกยิงตาย
ก็เลยไปเป็นพยานว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือวุฒิพัฒน์ที่มีเรื่องกันก่อนจะมีเหตุยิงกัน
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งอยู่กับเอเพื่อรอออเดอร์
อยู่ผู้ก่อเหตุขับรถมาจอดแล้วก็ลงมาทำร้าย
นี่เหมือนในคลิปที่เห็นเขาก็เลยเข้าไปช่วยผู้ชายอีกคนนึง

ยังตะโกนใส่เขาบอกใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง นี่ฮะ เขาก็เลย
บอกไม่เกี่ยวไม่ได้แล้วเพราะถ้าเขาไม่ช่วยเนี่ย สงสัยเอ จะหนัก
กว่านี้ แค่นี้ก็น่วมนะฮะ เอาทีมข่าวของเราก็เลยโทรไปหา
วุฒิพัฒน์หน่อยนะครับว่าเออตกลงมันยังไงกันนะโทรศัพท์ไปนะฮะ
วุฒิพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขากับเอคนเจ็บเคยมีเรื่องชกต่อยกัน
มาก่อน มันยังแค้นอยู่ในใจ วันเกิดเหตุเนี่ยขับรถผ่านเห็นเอเนี่ย
นั่งอยู่หน้าร้านแถวนั้นที่บอกนั่งรอออเดอร์เลยเนี่ย
ก็เลยจอดรถแล้วก็เข้าไปเลยไปถึงเนี่ยวุฒิพัฒน์บอกผมผลักก่อนนะ
ผลักก็ทำให้เอเนี่ยหงายท้องนะไปอยู่ที่ฝั่งของร้านซ่อมจักรยานยนต์
ยืนยันว่าได้บุกรุกเพื่อจะไปทำร้ายจังหวะไปหาแล้วผลักไปเขาเลยกระเด็นเข้าไปในร้าน
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอเนี่ยคือพยานในคดีที่เขายิงคนตาย
แล้วที่ไปไม่มีไม้ไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นตอนนี้วุฒิพัฒน์บอกว่าผมถูกกล่าวหา
อยากชี้แจงในมุมของผมบ้าง เรื่องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเพื่อแก้เคล็ด
เพราะชื่อเก่าความหมายไม่ดี ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพื่อจะแบบ หลบหนีอะไร
หรือว่าจะ มาไล่ทำร้ายอะไรใครอีกนี่เปลี่ยนเพราะว่านี่แก้เคล็ดจากอานนท์เนี่ยเป็นวุฒิพัฒน์ เอาเป็นว่าทางคดีนะครับทางผู้กำกับการส
บางบัวทอง พันตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์นะฮะท่านบอกว่า ทางผู้ก่อเหตุก็แจ้งมาแล้วว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมามอบตัวตอนแปดโมงเช้า อันนี้หมายถึงคดีใหม่นะ
ส่วนคดีเก่าเนี่ยได้ประกันตัวอยู่